เรามาดูเรื่องราวข่าวสารกีฬาอื่นกันบ้างนะครับที่มีมาฝากกันอย่างต่อเนื่องครับ
ที่เดิมทีนะครับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วก็มีกำหนดการในการจับสลากแบ่งสายเดือนสิงหาคม
ในเรื่องของการเดินทางข้ามประเทศก็อาจจะส่งผลต่อการแข่งขันที่ประชุมก็มีแนวทางเบื้องต้นคือการให้ เอ เอฟ เอฟ เลื่อนไปจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามครับต้องมีการหารืออย่างรอบด้านก่อนจะมีการประกาศอีกครั้งอย่างเป็นทางการครับ
ส่วนความคืบหน้าการเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ
โซนเอเชียในอีกสามนัดที่เหลือซึ่งขนาดนี้
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการประสานให้อา
แต่เนื่องจากการเดินทางเข้าไทยจะเป็นลักษณะของเที่ยวบินพิเศษครับ
ทำให้มีผู้รอคิวค่อนข้างจะมาก
และปัจจุบันเที่ยวบินกลับไทยจะเต็มไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมแล้วด้วย
แต่ก็คาดกันว่าหากกุญสือรายนี้ได้เที่ยวบินทันในช่วงกลางเดือนเมื่อกลับถึงไทย

เดือนกันยายนระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงแปดกันยายนได้ทันทีครับ